มาดูใครที่เป็นธาตุของสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะธาตุน้องแมว
คุณต้องดูนะธาตุแมวทั้งหลายโปรดระวังนะคะ
กวนน้องแมวตอนหลับคุณอาจจะเจอแบบนี้ค่ะ
อย่ามาจับเงยมาโช
ก อย่า เฮ้ย
ก็บอกว่าอย่ามาจับเอ้ยปัดโท

ข้างนั้นก็ไม่ได้
เอาออกไปเลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว

ก็บอกว่าอย่ามากวนไงแล้ว
ยันไปเต็มเลยเต็มคาราเบลเต็มหน้าคุณพี่คนนี้เลยค่ะ
จริงก็เข้าใจนะความธาตุแมวคุณ

แต่แมวอะโลกส่วนตัวสูงไง
อย่าไปยุ่งกับเขาเวลาเขานอนนะนี่ไม่อย่างนั้นแล้วก็รำคาญ เออ
ไอ้ท่านอนแบบนี้ยังธรรมดา ใช่
น้องใบตองแมวคุณนอนยังไง
แมวดิฉันตีรังกานอนได้

นี่คือแมวมันนอนอย่างนี้จริง
คือสบายสุดแล้วก็คือจะนอนท่าไหนก็ได้แมวเหมือนไม่มีกระดูกอะคุณ
แต่เนี่ยก็ยังจะไปกวน
เหมือนอยากให้แมวสนใจมาหอมหน่อยมาจุ๊บหน่อยมาอะไรหน่อย

แมวก็สนใจด้วยการใช้เท้าหลัง ยันเข้าไปที่ใบหน้าของเธอ
ถ้าพูดบ้านนะเอาเท้าถีบนะ
เอาเท้ายันจริงยันใช้คำว่ายันแล้วกางเล็บ
ฉันก็เป็นคนนึงแหละที่ชอบเห็นแมวนอนแล้วแบบ ไปจิ้มมันไปแย่มัน